ชมเลยนะชมเลยเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เคลมเร็วเหลือเกิน
มาไวไปไวไฟปริศนาอยู่ดีๆก็โผล่มาหน้าผาวัดถ้ำค่ะ
วัดเขาพระทองนครศรีธรรมราช ครับ ให้ดูวงนี้ก่อนนะอ๋อ
มันจะมีอยู่สองจุดนี่อันนี้อยู่ดีมันก็เพ่งไว้
แล้วก็ขยับเล็กน้อยใช่หลอดไฟเปล่า
เป็นไปได้ไหมก็คิดได้ ก็คิด ได้ เป็นไปได้ไหมคะ เออ

นี่คือดวงไฟปริศนาที่มาข้างหลวงพ่อองค์ใหญ่
หลวงพ่อใหญ่ขวามืออายุประมาณสักแปดร้อยปี
นี่คือวัดเขาพระทองตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วไฟมาเวลาไหน
ประมาณสักสี่ทุ่มสามสิบแปดนาทีสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
มาอยู่แวบเดียวฮะแล้วก็หายไปหลายคนบอกว่าใช่แน่
อะไรนะทำไมใช่ใช่คืออะไร
ใช่คือน่าจะเป็นปฏิหารขององค์พญานาค
พญานาคอยู่ข้างในข้างในคือถ้ำโมง
ถ้ำโมงอยู่ในวัดเขาพระทองนั่นแหละ
เพราะว่ามันจะเกิดแบบนี้มาบ่อย
ท่านเจ้าอาวาสพระมหาอารยนันท์ อานันโท
ท่านเจ้าวาดวัดเขาพระทองท่านบอกว่าอันนี้
น่าจะเป็นดวงไฟปริศนาที่มาจากการแสดงอิทธิฤทธิ์

ซ้ายมือคือสามสิบเอ็ดกรกฎาคม

แต่พอซ้ายมือเนี่ยมันเป็นไฟที่มาโดยไม่ได้นัดหมายไม่ได้รู้ว่ามายังไง

ทั้งที่ไฟดวงเดิมแต่ตรงนั้นไม่มีหลอดไฟ
นี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องของไฟปริศนามาไวเคลมเร็วเหลือเกินฮะ
ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติมไปมากกว่านี้